ส่วนในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวจะไปดูหนึ่งการแข่งขันที่เขาบอกว่ามันมัน

แซ่บเสดิร์ดสดิ้งสะเดา

แต่ไม่ได้โฟกัสที่ส้มตำแล้วนะคะ

เครื่องแต่งกายและลีลาการแข่งตำส้มตำลี
อย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้
เอาแต่ว่าลีลาของแต่ละคนดูสิ

คุณดู คือคนตำมีอยู่คนเดียวนะแต่คนเต้นเนี่ยเยอะมาก

กรรมการไม่รู้จะให้คะแนนใครก่อนหลังดี
เพราะว่าสนุกกันมากแต่ละทีมนะคะไม่ได้มาแค่ลีลา
คุณดูจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมโอวิทพื้นโชว์

เห็นแบบนี้ไม่ได้ประกวดเต้นประกวดโชว์ประกวดของแปลก
ประกวดอะไรทั้งนั้นแต่มันคือการประกวดตำส้มตำลีลานี่แหละ ครับ
ภาพบรรยากาศนี้นะคะเกิดขึ้นภายใต้งานวันเกษตรและเทคโนโลยี
ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขาจัดขึ้น
จัดขึ้นที่ลานหน้าป้ายมหาวิทยาลัยกันเลยล่ะค่ะคุณนะ
ที่คณะเทคโนโลยีแหมมาเต็มจริง
งานนี้เขาบอกว่าเป็นการส่งเสริมสืบสารศิลปะวัฒนธรรมของอาหารอีสานด้วย

แล้วก็โดยเฉพาะเมนูนี้ส้มตำนี่แหละ
ส้มตำเป็นอาหารประจำพื้นเมืองพื้นบ้านของชาวอีสานเลย

ก็เลยนำไฮไลท์ของงานอย่างการตำส้มตำ
มาเป็นการตำส้มตำลีลามาสร้างสีสันนะคะ
แล้วก็มาเป็นจุดเด่นของงานด้วยแหละ
ให้ชาวจังหวัดมหาสารคามได้มาร่วมกันแข่งขัน

มาดูกติกาการแข่งขันกันบ้างนะคะคุณ

ให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดสิบเอ็ดทีม

ความอร่อยออกมาใส่ไว้ในส้มตำให้หมดเลย

เห็นไหมล่ะว่าแต่ละทีมเขาจัดเต็มกันขนาดไหน

เล่นซะจนลืมไปเลยว่านี่คือการแข่งขันตำส้มตา ตำส้มตำ นึกว่า

แล้วสรุปว่าเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย

คือตำส้มตำกันเสร็จนะคะคุณเนี่ยเสร็จแล้วนะ
แล้วดูวิธีการที่เขาจะมาเสิร์ฟ
ก็เสิร์ฟส้มตำด้วยลีลาที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ยกมาทั้งคร
ยกมาทั้งถาดยกมาทั้งคน
เดี๋ยว เสิร์ฟมาแบบนี้นี่แหม
มันช่างเรียกเสียงฮือฮาบางคนเสิร์ฟมาเป็นขันโตกเลยนะ

คือมันมีหลากหลายไอเดียนะคะที่แต่ละทีมเขางัดแบบว่า
ก็เลยยึดงัดวิธีการไม้เด็ดมานี่ยกมาทั้งเก้าอี้

วิธีการประกวดเนี่ยว่าสนุกแล้ว
การเสิร์ฟก็ยังมีลีลาต่อท้ายมา
แล้วมาดูกันว่าทีมไหนที่ได้รับรางวัลนะคะ
ช่วงสุดท้ายของงานก็คือ
ทีมที่ประกาศผลว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ

เอามาสองทีมสองทีมสุดท้าย

ทีมนางฟ้าลีลานั่นเอง
รับไปเลยจ้าเงินรางวัลเจ็ดจาน

ยินดีด้วยนะคะทุ่มกันขนาดนี้
ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ

สีสันการแข่งขันสนุกที่เรานำมาฝากกันนะครับ
บอกแล้วว่าแซ่บเสดิร์ดสดิ้งสะดาวกันมากจริงนะจ๊ะ

ส่วนทีมอื่นก็เป็นขวัญใจผู้ชมไปนะ
เขาก็แบบจัดเต็มกันมาทุกทีมแหละ
แต่ว่าแหมทีมนางฟ้าลีลาเนี่ยเขามาพร้อมลีลาเด็ดจริง
ต้องยกให้เขาเพราะว่ารสชาติ
ก็เป็นหนึ่งในการตัดสินของคณะกรรมการเหมือนกัน
แล้วว่ารสเด็ดจริง
เยี่ยมไปเลยนะคะการแข่งขันแบบนี้
ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความสุข
ได้ทั้งความสมัครสมาธิสามัคคีแล้วก็ได้โชว์ด้วย
ศักยภาพความสามารถของแต่ละคนนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าทีมไหนน่าจะเป็นผู้ชนะ